ไอ้เล่าพี่ฟังหน่อยเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา
แล้วเราโพสต์ลงไปมันมันเป็นยังไง อ๋อเมื่อวานครับ
ผมขับแก๊ปประมาณสี่โมงครึ่งครับสี่โมงเย็นนะครับ
แล้วก็ขับวนไปกว่าจะได้งานใช่ไหมครับ
ก็ปาไปชั่วโมงกว่าๆประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ
ก็เลยมีงานพี่เขาเด้งเข้ามานะครับว่า
ให้ไปรับเป็นแก๊ปวินนะครับ
ผมก็เลยก็ไม่ได้คิดอะไรนะ

แกร็บวินนี่คือหมายความว่าจะใช้บริการรถสาธารณะ
ใช่ครับ ไปรับไปส่งนะครับ
ผมก็กดรับทันทีครับก็ไม่ได้คิดอะไร
พี่เขาก็เลยระหว่างเดินทางนะไปหาเขานะครับ
พี่เขาก็เลยฝากผมซื้อออยครับ

ฝากผ่านข้อความในแอปแกร็บไดรเวอร์ครับ
ก็คุยกันอย่างนี้ครับ

ผมก็เลยไม่รู้จักออยว่ามันยี่ห้ออะไร

ผมก็เลยบอกให้พี่เขาถ่ายมา

พี่เขาก็บอกให้ผมไปดูอยู่ห้อง
ผมก็คิดว่ามันก็คงจะเสียเวลาครับ
ก็เลยบอกให้เขาถ่ายรีบถ่ายมา
พ่อผมอยู่เซเว่นแล้วครับ

ติดรูปเป้ากางเกงของพี่เขามาด้วยอย่างนี้ครับ

ผมก็เอะใจแล้วนะครับตอนนั้นว่า
ทำไมกล้าถ่ายอย่างเงี้ยครับ อ่า
แต่ผมก็คิดว่าได้รับงานแล้ว

ก็ผมก็เลยรีบคิดว่าต้องรีบซื้อ
รีบไปส่งให้มันเสร็จเสร็จเสร็จนะครับ

ซื้อไป เท่าไหร่ ที่ แปดสิบหก

ผมก็ซื้อไปส่งที่ห้องครับ
ผมก็คิดว่าถ้าพี่เขาไม่ลงมา

ผมก็เลยเอาขึ้นไปให้พี่เขา

พอเปิดประตูเข้าไปนะครับ
พี่เขาก็บอกชื่อหอบอกชั้น

เอาผ้าปิดตาข้างบนนะครับ
ปิดส่วนบนของหน้านะครับ
ผมก็เลยตกใจตกใจอยู่ครับ

แล้วก็มีเหมือนทาออยล์อยู่นะครับ

เต็มเป้าพี่เขาเลยครับ อ่า

ผมก็เลยรีบเอาโทรศัพท์มาถ่ายครับว่า
ผมไม่เคยเจอเคสแบบนี้นะครับ
พี่เขาก็ไม่เห็นตอนผมถ่ายนะครับ
เพราะพี่เขาเอาผ้าปิดตาอยู่ครับ

เหมือนพี่เขาเงี่ยนหรือว่า
อารมณ์ค้างหรือเปล่าครับ
ผมก็เลยเอาออยให้พี่เขา

มอง ตอนนั้นก็เอาผ้าออกจากตาแล้ว

มองเป้าผมตลอดเวลาคุยอย่างเงี้ยครับ

อยากให้มันจบไวๆนะครับ

พี่เขาเอาเงินให้แล้วใช่ไหมครับ

แค่ใช้มามาซื้อออยให้เฉยๆครับ

แต่ผมก็คิดว่าถ้าใคร

พี่เขาก็จะมีแต่ได้กับได้อย่างนี้ครับ

ก็ไม่ให้ไปส่งก็ไม่เป็นไรครับ

เอาผ้าปิดตานะครับ

รบกวนกดยกเลิกให้ตอนนี้หน่อยนะครับ
เพราะว่าผมรับงานไม่ได้ครับ
พี่เขาก็เลยลุกขึ้นมากดโทรศัพท์นะครับ

ค่าเดินทางอะไรผมก็ไม่ได้สักบาทเลยนะครับ
ก็ได้แปดสิบหกบาทค่าของ

เป็นทุนของตัวเองที่ ใช้เงินตัวเองจ่ายไปก่อนครับ
แล้วผมก็เลย ทักไปถามรุ่นพี่ที่ขับแก๊ป ก่อนนะครับ
ว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม

มันก็มันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เลยตัดสินใจโพสต์เป็นเตือนอุทาหรณ์

ไม่ควรที่จะขึ้นไปส่งถึงในห้องอย่างนี้ครับ
จะทำอะไรก็ต้องมีสติต้องคิดก่อนครับ
แล้วเห็นว่ามีโดนหลายคน
มีคนใหม่ก็โดนแล้วก็มาโพสต์เหมือนกันฮะ

พี่เขา ในแชทนะครับ
พี่เขาก็เจอทำนองแบบนี้นะครับ
ใช้ให้ไปซื้อออยแล้วก็ถ่ายออยกับเป้ากางเกงนะครับ
แล้วพี่เขาก็เลยได้อ่านโพสต์ของผม
พี่เขาก็เลยบอกว่าไม่ขอไม่รับงานนะ
เพราะว่าเห็นโพสต์ ของพี่เมื่อเช้าอะครับ
ที่เขาโพสต์เตือนนะครับ

ความรู้สึกเราพอตอนที่เปิดเปิดห้องเขาเข้าไป
ประแจที่เขาปิดหน้าใส่เกงในตัวเดียว

ตอนนั้นก็รู้สึก ก็ไม่ได้ตกใจเท่าไหร่นะครับ

เพราะในแชทที่เขาถ่ายรูป
แล้วก็ใช้ให้ไปทา oil ให้อย่างเงี้ยครับ

ผมเปิดเข้าไปผมอาจจะเจอพี่เขาแบบเปลือย

แต่ว่าพอเปิดเข้าไปจริง
ใส่แต่กางเกงในมันก็โอเคครับ
พอรับได้กว่าที่คิดอย่างเงี้ยครับ

ยุดฉุดกระชากเราจะทำไม่ดีไม่ร้ายเรานี่จะทำไง
ผมก็ต้องป้องกันตัวนะครับ
แล้ววันนี้ทำไมถึงไม่วิ่ง
วันนี้ก็ พักก่อนครับ
เจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็เครียดอยู่ครับ
แล้วก็ทำผมก็ทำงานสองอย่างนะครับ

ก็วิ่งแกร็บถึงถึงดึกอย่างเงี้ยครับ

มเพิ่ม ฝากเตือนคนที่ขับแก ครับผม
ก็อยากให้คนขับแกร็บ

ให้เอะใจบ้างครับ
แล้วก็ก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือลูกค้านะครับ

ถึงผลที่จะเกิดขึ้นนะครับ

ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับผู้หญิงนะครับ
ก็เขาก็อาจจะเกิด

เพราะผู้หญิงก็อาจจะสู้แรงผู้ชายไม่ได้อย่างนี้ครับ

มันเคยมีเหตุกับผู้หญิงบ้างไหมในอุดร

เพราะผมเพิ่งขับได้ประมาณสิบกว่าวันเองครับ